สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยกันนะครับหลังจากนี้ทีมไทยมีโปรแกรมนะครับในการเตรียมทีมปีหน้าเพื่อศึกสำคัญในช่วงปลายปีนั่นก็คืออาเซียนคัพแน่นอนนะครับทัวร์นาเมนต์ต่างๆหลังจากนี้ก็มีแผนในการเตรียมงานว่าจะต้องส่งชุดใหญ่ไปเล่นหรือไม่หรือว่าจะส่งรุ่นอายุที่ต่ำกว่าชุดใหญ่เพื่อไปพัฒนาทีมต่อไปเช่นเดียวกันปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของ
คุยสัญญากับมิรวานรายวัชซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะครับสามารถพูดคุยกันต่อได้ในการทำงานต่อครับ วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ใน พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับก็มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วก็บอกด้วยนะครับว่า เรื่องของการต่อสัญญากับมิรวานรายวัชนั้นไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะว่าทำงานกันถ้าเห็นผลงานชัดเจนแบบนี้ก็อยู่ที่ทีมงานแล้วก็ตัวของรายวัชที่จะคุยเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดนะครับซึ่งทาง
คมนั้นก็ยินดีที่จะต่อสัญญาอยู่แล้วนะครับ ส่วนผลงานนะครับในช่วงปีหน้า ก็แน่นอนนะครับหลังจากที่ทีมไทยนั้น พลาดในการไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยก็ต้องเก็บตัวในการ เล็งเป้าหมายต่อไปก็คืออาเซียนคัพแล้วก็ศึกเอเชียนคัพนะครับซึ่งสมาคมก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าทีมไทยนั้น จะต้องมีโปรแกรมสำคัญ อะไรบ้างเพื่อให้รายวัชนั้นเตรียมตัวเช่นเดียวกันรายวัชก็บอกนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารงานใน
ประเทศที่เขาจะสร้างความสำเร็จในการพัฒนาทีมชาติได้นั้นต้องมีสมาคมฟุตบอลที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่และเขาก็สบายใจในการทำงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยครับ เขาไม่ได้มองว่า ไปอยู่ประเทศไหนแล้วจะได้ค่าตัวแพงกว่ากัน เขามองว่าอยู่ที่ไหนแล้วเขาสบายใจและเขาได้รับความร่วมมือจากสมาคมนั้นสำคัญกว่า ถ้าเผื่อ ทำงานแล้วไม่ได้รับการสนับสนุน
ยอมรับ แล้วก็ ทำให้เห็น ความแตกต่าง หรือทำให้เห็นการพัฒนาของทีมชาติไทย เเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ต่อจากเขา แต่การทำสัญญาหนึ่งปีกับรายวัชนี่ไม่ใช่เราเป็นคนขอทำหนึ่งปีนะครับรายวัชและทีมงานเป็นคนยื่นเงื่อนไขขอทำแค่หนึ่งปีก่อน เพื่อพิสูจน์ผลงานของเขา
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับคำตอบของทางนายกสัญญารายวัชก็ยี่ขอไปนะครับเดือนพฤษภาคมจะหมดสัญญานะครับก็คงจะพูดคุยกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับ
เพราะว่าครั้งต่อไปนะครับมีความเป็นไปได้ไหมที่อาจจะส่งทีมที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ไปแข่งขัน
เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเตะหน้าใหม่หรือว่าเยาวชนไปหาประสบการณ์
ซึ่งเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากกว่าการส่งทีมชุดใหญ่เหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้ครับ
แล้วก็อุ่นเครื่องกับทีมที่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกที่รัสเซียในรอบสุดท้าย
ก็ต้องรอผลการจับสลากแบ่งสายนะครับออกมาก่อนในเดือนธันวาคมนี้
ไว้แล้วเนื่องจากว่าเคยคุมทีมกาน่าไปบอลโลก
ซึ่งตรงนี้นะครับเขารู้ช่องทางดีว่าจะต้องติดต่ออย่างไร

นั้นอุ่นเครื่องกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับ
อย่างอังกฤษสเปนอิตาลีหรือว่าฝรั่งเศ

แต่ต้องดูผลการจับสลากว่าทีมเหล่านี้
จะอยู่ร่วมสายกับทีมจากทวีปเอเชียหรือไม่ครับ

สำหรับเรื่องของผู้ตัดสินที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น

เพื่อป้องกันความผิดพลาดของการตัดสิน
ในเกมไทยลีก๑แล้วก็ไทยลีกสอง
ล่าสุดนะครับพลตรวจเอกสมยศยืนยันครับว่า
จะส่งผู้ตัดสินไปอบรมเรื่องนี้ที่ประเทศตุรกี

คาดว่าจะพร้อมในการใช้งาน

สมาคมมีนโยบายจะส่งผู้ตัดสิน
และผู้ช่วยผู้ตัดสินประมาณ สี่สิบ นายนะครับ
ไปเข้าคอร์สการฝึกอบรมที่ประเทศตุรกีนะครับ
ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ผู้ตัดสิน
ทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ
คิดว่า ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับ
ในซีซั่นหน้าฤดูการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อย สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ
เราน่าจะมีการนำผู้ตัดสินที่ห้าที่หกมาใช้
เพราะว่าเป็นวิธีการที่ประหยัดที่สุด
แต่ก็อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
เพราะว่าในในต่างประเทศเขาก็ทำกัน
เรื่องนี้ก็ถือว่ามีปัญหากันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วนะครับ
ในชุดฟุตบอลโลกที่เราจะมาได้ที่แอฟริกาใต้

ทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาแล้วก็ถกเถียงกันมาหลายต่อหลายปี
แล้วก็หาวิธีการแก้ไขทั้งใช้โกไลน์
รวมถึงการใช้ผู้ตัดสินที่ห้าผู้ตัดสินที่หกไปใช้นะครับ
เดี๋ยวติดตามนะครับว่าบ้านเรานั้นสามารถแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่
ถ้าเกิดว่าเพิ่มวิธีการแบบนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ